ท่านผู้ชมครับคืนที่ผ่านมาครับที่หาดใหญ่นะฮะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ยกพวกทำร้ายกันแล้วก็ยิงกันอีกแล้วนะครับในผับชื่อดังนะฮะคือนักเที่ยวนี่หนีตายกันโอลหม่านเลยนะฮะ ค่ะ
นี่ฮะหลบกันอยู่นะครับโอ้โหแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วกรีดร้อง
ในเขตเทศบาลนครหัดใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่สงขลาประมาณตีหนึ่งนะฮะ
ก็คนที่เข้าไปเที่ยวในผับแห่งนี้ก็บันทึกภาพเอาไว้นะครับแล้วโพสต์ลงในโซเชียล
เราได้คุยกับหญิงสาวเจ้าของคลิปนะครับเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เธอกับเพื่อนก็สังสรรค์กันอยู่ในผับตามปกติ ระหว่างนั้นมีกลุ่มผู้ชายวัยรุ่น
ซึ่งอยู่หน้าเวทีใกล้ๆกับทางออกประตูฉุกเฉินมีปัญหากันแล้วก็ทะเลาะวิวาทกันระหว่างโต๊ะข้างๆกัน นี่นะฮะ ค่ะ
ของผับก็เข้ามาห้าม พยายามพากลุ่มผู้ก่อเหตุออกไปข้างนอก
แล้วมันก็มีการชุลมุนกันเกิดขึ้นก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พวกเธอกับเพื่อนรวมทั้งคนอื่นก็พากันวิ่งหนีตายเพื่อจะไปออกทางประตูฉุกเฉิน
ต่อมาไม่ถึงห้านาทีมีเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่ง
นี่ฮะ ผับก็ปิดร้านก็เลิกทันทีเลยหลังจากมีเสียงปืนดังขึ้น
ดีเจพูดเสร็จมันก็ซัดกันแป๊บนึง แล้วก็ปั้งที
แล้วก็มันก็ซัดนอนต่อ แล้วก็วิ่งหนีกันติดกับใจนี่ก็
ไม่รู้แล้วเหตุการณ์เป็นยังไงอยากฝากถึงไอ้ไอ้พวกนี้ด้วยว่า
แก่กันแล้วนะพี่นะโตกันหมดแล้วไม่สมควรจะมีอะไรแบบนี้แล้ว
สงสารคนที่เขามาเที่ยวมากินมาดื่มมาสนุกอะไรอย่างนี้
แล้วเนี่ยเหมือนเหมือนเราเราก็ไม่กล้าไปแล้ว อ่า
แต่ไม่มีใครเจ็บนะฮะโชคดีนะครับไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
นี่ตำรวจสพหาดใหญ่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ไม่เจอร่องรอยพวกปลอกกระสุนหัวกระสุนปืนเลย
แต่มีเสียงดังสองครั้งนะฮะสองนัดคล้ายกับเสียงปืน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกทีนึงนะครับ
เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุนะครับแต่จากการสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุขับรถกระบะแต่งซิ่ง
แล้วก็เข้ามาเที่ยวในผับพกปืนเข้ามาด้วย
มาเจอคู่อริมีเรื่องกันก็เลยยิงใส่กัน
จากนั้นก็พากันแยกย้ายหลบหนีไป
ค่ะ อ่าก็เนี่ยนะคะปล่อยให้พกปืนพกปืนเข้าไปในที่เที่ยว